เอาล่ะมาดูคลิปสามคลิปสามมาแล้ว โอ้คุณผู้ชม ค่ะดึกดื่นเลยพี่เบิร์ตเอ้ย
เอาฟังเลยดีกว่าว่าเขาพูดยังไงบ้าง คือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องก็ ครับ สวัสดีครับเนี่ยอ่า อีกคลิปหนึงครับนะที่ผมมีอีกเรื่อง
คือเรื่องนี้ก็คือเป็นเรื่องของ

ถามว่าคนอื่นน่ะจะรวดตุกคดีพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ได้ได้ประกัน

ผมผมถูกกันกันแกล้งใช่ไหมครับมีปัญหากับเจ้าหน้าที่รัฐ
ที่จริงผมไม่ใช่นี่หรอกครับถ้าผมพิจารณาดูว่าดี
ตันว่างเลยวงเงินแต่เลยหรือว่าตันตั้งกำหนดย้ายผมได้ประกันได้
ผมตามเลยว่าดุนไหนเลยท่านลงปลอมตัวเข้าไปเลย
คดีครับซึ่งถ้าว่าท่านพิจารณาตามคำพิพากษาเอ่อตามคำฟ้องของตำรวจนั้น
ร้านนั้นครับไม่ต้องมีก็ได้ ตึกนี้ยุบแต่ว่าผมว่ากับ
ถ้าเป็นแบบแบบนั้นไอ้ก็ได้อ่าตัดสินตำรวจเลย
ไม่ต้องมาพิจารณารู้คดีอาจารย์ท่านไอ้ผมต้องเปลืองเบี้ยวค่า
ความอึดอัดใจ จากใจผมจริงๆครับ และผมว่าพี่น้องทุกคน
นี่แหละครับคุณผู้ชม ปล่อยออกมาหลังจากคลิปหนึ่งคลิปสองเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าคนนั้นคนนี้นะครับก่อเหตุ แล้วเขาก็ไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ครั้งนี้เนี่ยคือไปถึงกระบวน ค่ะ

การทางศาล นะครับไปกล่าวอ้างกล่าวหาผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้ก่อนนะ นะครับว่าเนี่ยเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยฮะโดนกลั่นแกล้งคือบอกว่าถ้าอย่างนั้นศาลก็ไม่ต้องมีแล้วก็ให้ตำรวจตัดสินไปเลยครับ อืม
เพราะว่าถึงเวลาแล้วผมก็ไม่เห็นได้ไปต่อสู้ในศาล เออนี่แหละครับคุณผู้ชม สิ่งที่เสียแป้งข้องใจคือทำไม ทำไม ผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์ยกยกตัวอย่างจรวดอะ อ๋อ
จรวดเนี่ยนะ พยายาม ฆ่าเนี่ย ทำไมได้ประกันตัวส่วนเขาเนี่ยเขา ไม่ได้ประ กันตัวทำไมอะเสี่ยแป้งยังระบุด้วยว่า อยากจะพิสูจน์ ถ้า หากอยากจะพิสูจน์นะครับ ว่าไอ้ คดีที่ไม่เป็นธรรมมัน มีจริงหรือเปล่า แนะนำให้ท่านน่าจะหมายถึงศาล ผม เรื่องคือเรื่อง นี้ก็คือ เป็นเรื่องของ อ่า เออศาลนะครับผมอยากจะเรียนประธานด้าน ฎีกา ศาล อุทธรณ์และก็ศาลชั้นต้น ของจังหวัด พัทลุง ผม
ปลอมตัวเข้าไปตรวจสอบสิเข้าไปอยู่ในเรือนจำสักหน่อยจะได้รู้ว่าในนั้นมันมีจริงไอ้คนที่ไม่ไม่ได้กระทำความผิดนะแล้วต้องเข้าไปติดคุกอะ อย่างไรก็ตามในตอนท้ายเสี่ยแป้งก็กราบขอโทษศาลนะที่พูดไปบอกว่ามันอึดอัดใจ ก็เลยระบายออกมาแบบนี้นะ นี่แหละครัครับบคลิปนี้เฮ้ยประตูเดิมป่ะ

น่าจะประตูเดิมหมวกแก๊ปเขาบอกว่าหมวกแก๊ปใบเดิมด้วยนี่แหละครับจะถ่ายแคบเข้ามาหน่อยถ่ายแคบเข้ามาหน่อยคราวที่แล้วกว้างไงเห็นบรรยากาศเห็นประตูเห็นอะไรนี่นี่ถ่ายแคบมาหน่อยนี่แหละครับคลิปที่๓แล้วก็มีรายงานว่าอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่วันแป้งนาโนตอาจจะตัดสินใจมอบตัวเขาบอกว่านับไปเลยนะตั้งแต่อีพีสามปล่อยมาอีก๕วัน
สามวันนี้นับวันนี้ป่ะ อ่า อ่าวันนี้วันนี้เป็นหนึ่งแล้วกัน หนึ่งพฤหัส เสาร์อาทิตย์วันจันทร์เหรอ ถ้าเกิดนับเมื่อคืนน่ะ เมื่อคืน อ่าหนึ่ง สอง

ไม่ได้นอนกันอีกแล้วสุดสัปดาห์นี้
นะครับ ฮะ รอดู อืม
แล้ววันนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมจริงศาลมีนัดอ่านคำพิพากษาคดีของแป้งนาโนดนี่แหละ
แต่เป็นคดีย้อนไปตอนปีหกสองตอนนู้นนะ ใช่ สถานบันเทิงอะนะ
ตอนนั้นคือคดีพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
แล้วยังไงอะตอนนี้แป้งนาโนตอยู่ไหนยังไม่รู้เลยอะ
จะมาฟังอ่านคำพิพากษาหรือยังไงเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนี้ค่ะ
เก้ากันยาปีหกสองนะตีหนึ่งห้าสิบหกนาที
อันนี้คือในสถานบันเทิงที่ตัวเมืองพัทลุง จังหวะนี้แหละคุณผู้ชม นี่นี่นะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้คือพักพวกเสียแป้งเข้าไปในสถานบัน
มือซ้ายนะมือซ้ายนะ เสียแป้งเนี่ย ใช่ ไปมีเรื่องกับตำรวจท้องที่ที่เข้าไปเที่ยว
ครับ แล้วเสียแป้งกับพวกเนี่ยก็มีการชักปืนออกมาไอ้ที่วงๆอยู่เนี่ยปืนนะคะ
เหมือนกับจะยิงตำรวจ แล้วตำรวจสภ.อืม เมืองพัทลุงก็ดำเนินคดีกับเสียแป้งและพวก
ข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานแล้วก็พกอาวุธปืนนำคดีเนี่ยส่งฟ้องศาลจังหวัดพัทลุง
แล้วก็ศาลจังหวัดพัทลุงมีนัดอ่านคำพิพากษาคดีเนี้ย พยายามฆ่าเจ้าพนักงานเนี่ย
วันนี้เนี่ยนะวันนี้เลยวันพฤหัสที่สามสิบเนี่ย
แต่ตอนนี้แป้งนาโนตอยู่ไหนยังหนีอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าทางศาลจะเลื่อนอ่านคำพิพากษา
หรือว่าจะอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยหรือไม่ อะ อืม
คือกรณีที่ศาลออกหมายนัด นัดให้จำเลยมาฟังคำพิพากษา
แล้วจำเลยไม่มามีเหตุให้สงสัยว่าจำเลยหลบหนี
หรือว่าจงใจไม่มาฟังเนี่ยสารจะทำยังไง
ศาลจะออกไหมจับจำเลยเพื่อนำตัวมาฟังคำพิพากษา
และถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งเดือนนับตั้งแต่วันที่ออกหมายจับแล้ว
ยังไม่ได้นำยังไม่ได้ตัวมาศาล
ศาลก็จะอ่านคำพิพากษารับหลังจำเลยได้ อืม
โดยไม่จำเป็นต้องแจ้งวันนัดฟังคำพิพากษาครั้งต่อไปให้จำเลยทราบ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของกระบวนการเรื่องของเงื่อนไขต่างๆ
แล้วนอกจากนี้นะคุณผู้ชมปีหกสองอะ
ยังมีคดีที่แป้งนาโนตถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันปล้นทรัพย์ในพื้นที่สพนาขยาด
เป็นคดีอุ้มนายจรวดไงจนนายจรวดแล้วก็ญาติไปแจ้งความ
ไปแจ้งตำรวจชุดจับกลุ่มแล้วก็มีการเรียกเงินล้านห้า อืม
ล่าสุดเนี่ยอัยการสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตภาคเก้า
นัดส่งฟ้องนายตำรวจเจ็ดนายกับพลเรือนหนึ่งคน
ฐานเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบอุ้มรีดไถ
ร่วมกันปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบอันนี้ก็คือหนึ่งห้าเจ็ดนะคุณผู้ชม
แล้วก็ร่วมกันข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้ายใช้อาวุธปืน
หรือโดยร่วมกระทำความผิดตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป รวมถึงร่วมกันหน่วงเหนี่ยว
กักขังผู้อื่นเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่แล้วก็ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยมีอาวุธแต่งกายให้เข้าใจว่าเป็นตำรวจและร่วมกัน กรรโชกทรัพย์อืม
ทีนี้คุณผู้ชมที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะจะมีการเรียกตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
มาฟังคำพิพากษาจากศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเก้าวันไหนอะ
เดือนหน้า ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ครับ
มาจนถึงตอนนี้ก็อยากจะถามคุณผู้ชมกันอีกสักครั้งหนึ่ง
ว่า อ่า มาคอมเมนต์ก็ได้นะว่า พอ อี พี สามนี้ออกมา เออ
คุณเชื่อ นักโทษ แป้งหรือแป้ง นาโนด เหมือน เดิมไหม คลิปนะครับนะ เป็น เรื่อง คือเรื่อง นี้ก็คือเป็นเรื่อง ของ
หรือตอนนี้ก็กึ่ง เ ชื่อเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หรือไม่เชื่อ เลยนั่ นนะครับ เออ ต้มเลย